แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปหาคนนอกใจ สองพันสิบแปด ซะหน่อย

ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าร่วมหุ้นลงทุนเปิดร้านอาหาร

อรุณาไม่พาไปหรอกนะคะเดี๋ยวให้กัญญาพาไปค่ะ
พี่ทาดาอย่าให้รู้นะคะว่าวันนี้นัดใครไว้ที่นี่เนี่ย
กัญญาจะไม่ยอมเด็ดขาดเลย
เอ้า สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะพี่ธันดาของกัญญานั่นเองนะคะ

ค่ะ อะคือจริง ๆ วันนี้ เมาเมา

กัญญาจักรีนมาเลี้ยงที่ร้านนะครับ

มาก่อนเลยว่าพี่ป้องทำธุรกิจร้านอาหาร ถ้าใครเคย

เรื่องอาหารเนื้อเนื้อเน้นข้อมูล

มีแจ๊กกะลีนถามครับว่าเมนูเด็ดก็คือ oyster ใช่

ก็เป็นเรา import oyster มาจากทั่วทุกมุมโลกเลย
มีจากมีทั้งฝรั่งเศสมีอเมริกา
ญี่ปุ่นไอร์แลนด์จากทุกที่เลยค่ะ

เนี่ยเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูเด็ดที่ปกติทุกคนมาจะต้องสั่งนะคะ
เห็นบอกว่าคนจีนมากินบ่อยอันนี้คือ
ป้องทำธุรกิจยากไหมคะเหนื่อยไหม?

จริงๆยิงเมนหลักแล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำ ค่ะ

ตอนนี้ละครเมีย สองพันสิบแปด ดังมาก

มีแบบกิ๊กเกิ๊กมาวีนหน้าร้านไหมคะ?

คือจริงหลายคนจะบอกว่ามีพลอยใส่แล้วมันจะมันจะพีคจบหรือเปล่ายัง
ยังครับจริงๆพลอยใสก็เป็นเป็นเรื่องเติมสีสัน
ที่ผมบอกเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่เล่นให้เป็นอุทาหรณ์
เล่นให้เป็นให้คนได้เรียนรู้ว่าคนที่มีครอบครัว
หรือคนที่ชีวิตนี้ฝันอยากจะมีครอบครัวเนี่ย

ต้องทำยังไงเพราะบางทีผมก็ได้เรียนรู้จากบทเรื่องนี้เยอะนะครับว่า ค่ะ
เออผมยังไม่มีครอบครัวใช่ไหมวันหนึ่ง ถ้ามีเนี่ย อ่า
ผมต้องทำตัวยังไงผมควรจะเลือกทางเดินแบบไหนอ่า
เออมัน เป็นบทที่สอนใจ สอนสอนเราได้ดีเหมือนกันค่ะ อืม
ก็รอติดตามดูนะคะแล้วก็โหจริงคือพี่ป้องในคิวทองมากแล้ว
เดี๋ยวต้องไปจอยกับเพื่อนละ แล้วก็ต้องถ่าย ก็นี่แหละ จอยด้วยจอย
ได้ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ป้องด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะแอบว่าไปซอกแทรกถ่ายดูในร้านบ้าง

โอ้โหกัญญาหนีไปคนเดียวตลอดเลย
ตลอดเลยเวลาเจอกับหนุ่มหล่อต้องไปส่งไปอย่างนี้ตลอด
นี่กัญญาใช่ไหมเนี่ยต้องกลับบ้านกินยาแล้วแหละ

กินยาก่อนกินยาแป๊บนึง
เออเนาะสลายมโนก่อนแป๊บนึงดีกว่านะคะ